แล้วกันนะฮะในวัดในวาก็ไม่เว้น
สองหนุ่มชาวต่างด้าวพากันไปขโมยของในวัด
พอตำรวจไปจับได้แกล้งบ้าแกล้งเมา
พูดจาไม่รู้เรื่องเหมือนเป็นคนบ้าไปแล้ว
ตำรวจสายตรวจโรงพักแม่สอดจังหวัดตากรับแจ้งจากพระลูกวัดนะฮะที่วัดมณีไพรสนเขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอด
บอกว่าเนี่ยนะฮะมีคนร้ายกำลังเข้าไปขโมยของลักทรัพย์ก็ถูกจับแล้วก็ถูกชาวบ้านรุมประชาทัณฑ์ด้วยนะครับ
ก่อนควบคุมตัวเอาไว้ได้ตำรวจก็เลยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่ที่หลังวัดพบชาวบ้านทั้งพระกำลังควบคุมตัว ชายสองคนเป็นชาวพม่าชื่อในหม่องกับในดำอายุยี่สิบห้ากับยี่สิบสี่ปีนะครับ
ทั้งสองคนไม่มีเอกสารเข้าเมืองติดตัวมาด้วยนะฮะจากการสอบถามพอถูกจับปุ๊บอ้าวแกล้งเมาเลยแกล้งบ้าเลยพูดจาไม่รู้เรื่องถามอะไรก็ตอบไม่ได้แบบผิดไปเลยอะฮะมัน คือแบบไม่ใช่คนปกติไปแล้ว อืม
เหมือนคนพูดไม่รู้เรื่องไปเลย นะฮะเจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปควบคุมตัวตรวจสอบประวัติอาชญากรรมเบื้องต้นก็โดนข้อหาหลบหนีเข้าเมืองด้วยนะครับพระลูกวัดชื่อว่าพระโอ
โอเนี่ยบอกว่าภายในวัดเนี่ยจะมีกลุ่มลักเล็กขโมยน้อยอยู่สองสามกลุ่มจะเข้าไปป้วนเปี้ยนดูลาดเหลากันทุกวันเลยทุกวันเลยนะไม่ใช่แค่สองคนนี้ต้องจัดเวรยามไปเฝ้าสามเดือนก่อนนะมีคนเข้าไปงัดกุฏิขโมยเงินแล้วก็สิ่งของมีค่าของพระไปตั้งแต่นั้นมาก็มีการจัดเวรยามเฝ้ากันระวังบุคคลพวกนี้แหละ
เจอสองหนุ่มคนนี้ก็ไปก่อเหตุขโมยอีกนะครับก็เลยเรียกชาวบ้านไปช่วยกันจับได้แล้วก็วิ่งหนีไปแต่สุดท้ายก็ถูกชาวบ้านจับแล้วก็รุมประชาทัณฑ์ก็บาดเจ็บไปเล็กน้อยนะครับ